ทั้งสองวันเลยนะครับพบกับเราสองคนได้ในรายการแข่งขัน
ร้องเพลงที่ไม่เหมือนใครนะครับนั่นคือรายการร้องได้ให้ ล้า นให้ ล้าน เมื่อ

อย่า อย่า อ้า

ใครก็ตามที่สบตาข้าจะกลายเป็นหิน

ต้อหิน เนี่ย

แต่ว่าข้าบอกก่อนข้าไม่ใช่เมดูซ่า
เจ้าน่าจะเป็นนางพญา
นางพญาปลวกก็ฉีดให้ตาย

โธ่ขอกินบันไดนิดเดียวไม่ได้เหรอ
ตอนนี้โอ้ยบรรยากาศน่าสนใจมากด้านล่าง

หนุ่มเคยหล่อแล้ว

สาวสวยใส นะฮะ
คุณหนุ่ยคุณดีเจคุณเพิ่มภูมิคุณก๊อฟ

นี่ก็คือทั้งห้าท่านเป็นผู้ที่รอขึ้นมา
จะมาคว้าเงินหนึ่งล้านบาทจากรายการของเรา

ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ

คุณป่าตอนแรกเนี่ยเป๊กไม่รู้ว่าเขามีผ้าพันคอไว้ทำอะไร

บอกแล้วว่าผู้หญิงนี่ห้ามหยุดสวยอยู่ที่การแต่งตัวจริง

รู้จำได้หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย จริงป่ะ

ไม่เคยเลยสั่งช่างเลยว่าเออขอโทษนะคะพี่
อย่าแต่งให้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเขาจำไม่ได้

แต่ใจยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าจะบอกให้เขาแต่งให้สวยดี

ทำไมคะ เจ้าหนี้หนูได้ตามไม่ถูก

แต่หลังจากนี้ไม่ใช่เจ้าหนี้อย่างเดียวที่ตาม

มีพี่เพิ่มภูมิคนหนึ่งที่ต่อคิว
จริงตอนนี้หลายคน

ซุ่มซ้อมเพลงอะไรมายังไงมั้งคุณอ้ำ

ฟังเพลงที่ยอดนิยมบ้างเพลงเก่าที่ล้าสมัยมาแล้วบ้าง

จด นี่ต้องใช้วิธีแบบคุณเชเอมนะฮะที่เคยแข่งมาแล้ว

จดนี่มันจะช่วยให้เราจำได้แม่นขึ้น
เพราะว่าเราจะนึกเห็นเป็นตัวหนังสือเลย
แต่มาวันนี้เป๊กรู้สึกว่าคุณเจเอมเนี่ย

คือคือคือไม่โทษไม่โทษพี่เป๊กกี้เลยนะคะ
ต้องขอบคุณด้วยค่ะเพราะว่าน้องเจเอ็มเขาสวยเลิศมาก สวย

เออคุยกันไปก่อนดิฉันขออยู่ส่วนตัวแป๊บนึงค่ะ แม่
มีผ้าคุมผ้าคุมนี่ไม่ทำอะไรไว้กันยุง
อยู่คนเดียวเหงาก๊อฟมาอยู่กับพี่ไหม
วันนี้ดูผ่อนคลายกว่าเดิมนะฮะก็แสดงว่ามีบทเรียนแล้ว
เพราะว่าผ่านมรสุมมาคุณผู้ชมที่มาเพิ่งมาดูนะครับ
คุณอ้ำนี่ผ่านมาแล้วสองเพลงใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัว

ตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าหนึ่งหมื่นบาทเรียบร้อยแล้ว

วันนี้น้องอ้ำนะครับจะมาขึ้นที่เพลงที่สามนะฮะ
เพลงที่สามซึ่งมีมูลค่าสองหมื่นบาท

ถ้าฟังอินโทรแล้วไม่ไหวอยากหยุดเลยก็รับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้าน
หรือว่าถ้าไหวสู้ต่อตัวช่วยยังมีอีกสองตัว
ถ้าทำได้สองหมื่นบาทแต่ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นบาทที่มีอยู่
เหลือห้าพันบาทเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ

เพลงที่สามครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
เป็นเพลงที่ไม่ใช่แต่คุณผู้หญิง ผู้ชายก็รู้จักดี

แล้วก็ร้องอยู่บ่อยมาก

เลยครับสองหมื่น ยัง

บ่อยมากเมื่อตอนที่ดังใหม่เลย

ส่วนมากผู้ชายก็ร้องได้ด้วยใช่แล้วก็มีเพลงแก้เพลงอะไรกันเยอะแยะ
ใช่ช่วงนั้นโอ้ใครก็ร้องเพลงนี้กันเจอหน้าก็ร้องอันนั้นเพลงนี้นะฮะ
คุณอ้ำได้นะคะคิดว่าน่าจะร้องได้ค่ะ
อืมคิดว่าในการคิดว่านี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ฮะ
เปอร์เซ็นต์สัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเลิศ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ร้องนานแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองจะจำท่อนสับกันหรือเปล่า
นี่ไงเรียนอีกครั้งหนึ่งถ้าหยุดรับหนึ่งหมื่นนะครับ
ถ้าร้องต่อ ร้องได้สองหมื่นบาทแต่ถ้าร้องแล้วร้องผิดเหลือห้าพันบาท
ตัวช่วยยังมีอยู่สองตัวนะครับตัดสินใจให้ดีนะครับ
คุณอ้ำครับตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นค่ะ เล่น

หมื่นบาทนะครับไม่เอาอยากได้สองหมื่นบาทนะครับตัดสินใจแล้ว ว่าจะเล่น ตอนนี้มาตัดสินใจ อีกครั้งหนึ่งตัดสินใจต่อกันเลยว่าตัวช่วยจาก ค่ะ
จะใช้หรือไม่ใช้
ครับ ตกลงว่า ไม่ใช้
ไม่ใช้ค่ะ

เพราะว่ามั่นใจถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
เพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงที่สามนะครับที่คุณผู้ชมจะได้ฟัง
คุณอ้ำร้องให้เราฟังมีความหมายกับเธอมาก
เพราะว่าถ้าร้องได้เธอจะรับสองหมื่นบาทนะครับ
ครอบครัวทางบ้านรออยู่เอาใจช่วยอยู่
แล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเอาใจช่วยสาวคนนี้อยู่นะครับ
ขอให้มีสติร้องไปจนกว่าดนตรีจะจบอย่าหยุดเองนะครับ

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ธรรมดาสวัสดีครับ

วันนี้เหลือเกิน
ก็กลัวจะเพลิน
จนเพลอทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จัก
เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี
ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลๆจะน่ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระในเรื่องที่พอช่วยได้
ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่าง
และมีบางครั้งที่เคยขัดใจ
บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจ
เขาห่วงแห คนที่ไม่
ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่อง
องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้า

มแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่
ณาใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง
ขออย่าได้มองความซื่อแล้วแปลว่าง่า
เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิตก็อยากใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ
ต้องเจียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน
เป็นยังไงครับ สบายใจ โล่งใจขึ้นเยอะนะฮะ สบายใจขึ้นเยอะเลยแต่เป็นการร้องเพลงแบบระมัดระวัง ค่อยๆเดินเหมือนเดินข้ามถนนมอเตอร์เวย์แบบกลัวโดนรถชน ระมัดระวัง กลัวโดนรถชนเลี้ยวซ้ายเลย
ขวาตลอดเวลา ระมัดระวังตัวมากนะ ฮะเอาถามผู้หญิงด้วยกันดีกว่าน้องน้ำส้มถูกหมดไหมครับเนื้อเพลง โอ้โห จ้ะ คิดว่าถูกหมดนะคะไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรสะดุดเลย อื มนะเพราะเพลงนี้เนื้อเพลงก็ก็เล่าไปเรื่อยๆนะไม่ได้ มีคำยากมีคำอะไรแปลกใช่ค่ะ

สำหรับตัวผมนะครับคือพี่อ้ำร้องเพลงนี้แล้วดูมีเสน่ห์
ลีลาท่าทางอาการเขาออกหมดเลย แล้วก็เพราะ หวาน
ทำไมถึงสวยจังเลยก็ไม่รู้เนาะคิดเหมือนกันไหมคะ

นี่เรานั่นส่งจิตถึงกัน เออ
แล้วทำไมเขาก็ยังโสดคุณหนุ่ยก็แอบชอบเขาได้นี่ทำไมคุณต้องเป็นอลิ

รู้ว่าพี่เพิ่มภูมิโสดนี่ถึงกับยืนเลยทำไมเนี่ย ผมเป็นห่วงน้อง
เขาไงตอนนี้เขาก็ลางานมาหลายวันแล้วด้วย

เสแสร้ง
เออลุกขึ้นยืนเลยนึกว่าหกโมงเย็นเคารพทงชาติ
นี่เพิ่งบ่ายเองใจเย็น
เดี๋ยวทำไมติดอ่างอย่าบอกว่าหลงรักเขาอีกคนนึงนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมเริ่มระแวงสองข้างนี้แล้ว

มาดูกันดีกว่านะครับว่าอ้ำจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
กับเพลงที่สามนี้ถ้าทำสำเร็จนี้
เพลงนี้รับสองหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับ

เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณอ้ำร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ได้
เอาละครับเพลงที่สาม

สองหมื่นบาท

คุณอ้ำ
ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน

ลูกทุ่ง